มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ
เป็นกรณีคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนไปโรงเรียนกับระหว่างบ้านกับโรงเรียน
ลืมเด็กอีกแล้ว ลืมไว้ในรถอีกแล้ว อา
เศร้าใจนะฟังข่าวแบบนี้ และทีนี้เด็กหญิงคนนี้เสียชีวิตนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกมนตรีคงวัดใหม่ผู้กำกับสพสายบุรี
เดินทางไปที่โรงเรียนบำรุงมุสลีมีนในตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ
เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานในรถตู้โตโยต้าคันนี้นะคะ
บรอนเงินเป็นรถรับส่งนักเรียน
หลังจากที่เกิดเหตุเด็กนักเรียนหญิงอายุสามขวบถูกทิ้งไว้ในรถและขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ
นายอาหามะสารอเองอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นคนขับรถคันนี้
ก็คือหน้าที่ของเขาก็คือรับนักเรียนตามบ้านในพื้นที่อำเภอสายบุรีประมาณสิบคนไปส่งที่โรงเรียนแห่งนี้
เมื่อเด็กนักเรียนลงจากรถทั้งหมดเมื่อวานนี้
คนขับรถเขาก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วโดยไม่ได้นับจำนวน
เขาก็เลยจอดรถตู้คันนี้ไว้ริมถนนหน้าโรงเรียน
แล้วก็ปิดประตูล็อกรถก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพัก
โดยที่ไม่ได้เอกใจว่ามีใครอยู่ข้างในอีกหรือเปล่า
ทีนี้ช่วงเย็นค่ะแม่ของเด็กนักเรียนอายุสามขวบ
โรงเรียนชั้นอนุบาลอยู่เลยนะคะเดินทางไปรับลูกที่โรงเรียน
แต่ทีนี้ไม่เจอลูกสิคะเพราะว่าลูกยังอยู่ในรถตู้
ก็เลยสอบถามคุณครูประจำชั้นครูก็ยืนยันว่า
น้องไม่ได้มาโรงเรียนนะไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อเช้าเลย
พ่อแม่ตกใจค่ะรีบโทรศัพท์ไปสอบถามครูผู้ช่วย
ครูผู้ช่วยคนนี้เป็นภรรยาของคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน
บอกครูผู้ช่วยไปเปิดดูในรถให้หน่อยว่าเจอน้องอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ปรากฏเป็นข่าวเศร้าค่ะเป็นภาพสะเทือนใจ
พบร่างของเด็กหญิงสามขวบนอนอยู่บนพื้นด้านหลังเบาะที่นั่ง
สภาพมีเลือดไหลออกทางจมูกเสื้อผ้าเนี่ยเปลือเปื้อนไปทั้งตัวเลย
คล้ายกับมีการดิ้นทุรนทุราย
ตอนนั้นไปถึงคือน้องไม่มีอาการตอบโต้แล้วนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี
แต่แพทย์ระบุว่ามาถึงโรงพยาบาลน้องเสียชีวิตไปแล้ว
จากขาดอากาศหายใจสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนคาดว่าช่วงที่เด็กนักเรียนคนอื่นลงจากรถไปแล้ว

และคนขับก็ไม่ได้ตรวจสอบก่อนลงจากรถนะคะ

เมื่อเช้ารับมากี่คนลงไปทั้งหมดกี่คน
ทีนี้ก็ล็อกรถเบื้องต้น
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถ

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และจะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ฝากถึงคนขับรถตู้ด้วยนะคะ
เป็นห่วงเป็นใยเด็กที่ใช้บริการรถของเรา

ค่ะ อย่าประมาทเลินเล่อนะ

คือมันมีความหมายมากกับผู้ปกครองนะคะ